ค่ะเมียสุดทนผัวตำรวจพาเมียน้อยมาซุกที่ป้อม
คุณผู้ชมผู้หญิงเนี่ยว่ากันว่าเสียทองเท่าหัว

คือผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะมีสามีเป็นตำรวจนะคะ
แล้วได้ข่าวมาว่าสามีเนี่ยเอาผู้หญิงเนี่ยแอบมากกมากอดที่ป้อมตรงนี้
สายตรวจสะเศรษฐีตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่สพ
ตำรวจที่ถือว่าเป็นที่ทำงานเลยเนี่ยนะ
นั่นแหละค่ะภรรยาบุกไปเลย
ไปเจอจริงนะฮะสามีอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง

ฮะ กูเห็นจ้าๆเลยว่ามึงอยู่ในป้อมกับมัน
ไม่กระเป๋ากระเป๋ารองเท้า
พอกูเข้าไปมึงอยู่ในห้องน้ำแอบในห้องน้ำ
พอกูเดินไปนู่นมึงวิ่งหนีไปไหน

มึงเอาห่วงอะไร ฮะ

บ้านไม่กลับ ไป ตีกู

ค่ะคุณผู้ชมฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นภรรยาหลวง
เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย

อยากจะไปเห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้น
จริงหรือเปล่าแบบที่ชาวบ้านพูดกันเนี่ยนะ

เดินออกมาเห็นไหมคะเธออ้างบอกว่า
ต้องการเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
อยากจะมาแฉให้เห็นพฤติกรรมของสามีที่เป็นตำรวจ

จุดตรวจสกัดบ้านสะเศรษฐีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วฝ่ายผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาหลวงเนี่ย
บอกว่ายังไปตรวจสอบในป้อมยามตรงนั้น
ไปพบถุงยางอนามัยด้วยนะคะ
ซองถุงยางอนามัยที่เบาะที่นอน
บอกว่าหลักฐานคาตาแบบนี้นะคะ
นี่มันหลายกระทงนะเนี่ย ค่ะ
เธอบอกว่าสามีเธอก็คือเป็นตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ตำแหน่งรองสวปค่ะสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ประจำสพสำรองของอำเภอท่าม่วง
หลังเกิดเหตุเธอไปลงบันทึกประจำวันที่สพสำรอง
เพื่อต้องการดำเนินคดีกับสามีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และมีพฤติกรรมชู้สาว
พร้อมกับเรียกร้องให้กับผู้บังคับบัญชา
คือให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะก็ต้องเอาผิดทางวินัย
บอกแบบนี้เพราะเธอเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเธอ

ยอมรับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาทิ้งปัญหา ให้ ให้หนูเจ็บทุกข์แบบนี้ค่ะ กรุณาออกมาเถอะ ออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำบ้าง ไม่ใช่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่ลูกผู้ชาย หนูตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่มาทำร้ายหนูกันแบบนี้เหรอไม่ใช่ค่ะ หนูไม่ยอมหนูจะเอาเรื่องถึงที่สุดด้วยค่ะ ครับถ้าเขามาขอคืนดีนี่จะมีการพูดกันไหมฮะ ไม่ค่ะ ต้องการให้เขาออกอย่างเดียวค่ะ
คำว่าต้องการให้ออกเนี่ยคือออกจากราชการนะ
ทีนี้คุณผู้ชมลองถามฝ่ายชายที่

คือพูดเพียงสั้นกับนักข่าวนะคะบอกว่า
เรื่องทะเลาะกันมันมีมานานแล้ว
แล้วที่สำคัญอยู่ระหว่างการฟ้องยา
แล้วสารก็นัดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้

เดี๋ยวลองดูนะว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไงนะ